คันคันอยู่ไหมคุณคันอยู่ไหม คัน
คันศีรษะต้องระบุด้วยนะคะว่าคันศีรษะนะคะ
เขาบอกว่าใครที่เป็นเด็กผู้หญิงและตอนเด็กไม่ได้เป็นเห่าเนี่ย
เฉย เฉยแล้วถูกตัดผมอะคุณใช่ไหม
จะเป็นแหว่งนะเป็นทรงก็ไม่ได้
เพราะว่าถ้าเขาอยู่ตรงไหนก็จะไปตัดตรงนั้นนะคะ
แต่ว่าที่จังหวัดมหาสารคามนี่
เขามีช่างผมไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับน้องนะคะ

น รีดเลย

ช่างตัดผมกลุ่มนี้เปิดร้านอยู่ในมหาสารคามนี่แหละ
หวีที่เรียกว่าหวีเสนียด

ลักษณะหวีจะมีสองด้านมีความถี่มาก
ใช้อุปกรณ์รีดผมด้วย
นี่เขานอนเสียชีวิตกันเต็มพื้นเลยนะคะ
คุณเหานะคะ กิจกรรมการออกให้บริการ คุณเหา ต้องนำไปฌาปนกิจ
อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเอาไปก็ได้นะคะ
บริการกำจัดเห่าให้กับนักเรียนครั้งนี้
ทางชมรมช่างตัดผมเสริมสวยและศูนย์แพทย์บุรพาจัดกิจกรรมร่วมกันนะคะครับ
นักเรียนที่นั่งนิ่งให้เจ้าหน้าที่กำจัดเหา
แต่โดยดีนี่มีหลายคนค่ะส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้หญิง
แม้จะไม่อันตรายมากแต่หากเกาบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้หนังศีรษะนี่
เขาบอกว่าจะเป็นแผลแล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ
โดยเหาเกิดจากเชื้อประสิทธิ์อาศัยอยู่ในหนังศีรษะเส้นผมแล้วก็ขน

วางไข่ที่เส้นผมนี่จะเป็นเล็กเลย
นึกว่าตกแต่งผมมาด้วยหมุดไม่ใช่นะคะเป็นไข่เหานะคะ
ออกไข่ครั้งละ เจ็ดถึงสิบ ฟองต่อวัน
ไข่หาวมีลักษณะสีขาวเหมือนที่บอกไปนะคะ

ถ้าทิ้งไว้หนึ่งสัปดาห์เนี่ยเขาออกมาเป็นตัวแน่นอนนะคะ

ติดต่อทางความใกล้ชิดไปอยู่ใกล้ใครรักใคร
คนนั้นก็จะกระโดดบันจี้จำไปหากันนะคะ

ส่วนใหญ่นี่นอกจากจะอยู่ที่หนังศีรษะของแต่ละคนแล้ว

หวีหมวกตุ๊กตา
นอกจากนี้อาคารคันมักจะเกิดขึ้นบ่อย

ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการเจริญเติบโต

เพราะว่ามัวแต่ไปคันมัวแต่ไปเกา

นอกจากนี้ศูนย์แพทย์บุรพาเทศบาลเมืองมหาสารคาม
ได้จัดให้มีการตรวจความเข้มข้นของเลือด

รวมทั้งการตรวจวัดสายตาให้กับนักเรียนเพิ่มเติมด้วย
นอกจากการช่วยกำจัดเหาแบบนี้

ให้เด็กได้สวยงามน่ารักด้วย
ใครตอนนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่นะคะ

จากปกติแล้วใช้หวีเสนียดอย่างเดียว

พอเครื่องรีดผมที่มีความร้อนมาก

อย่างผมของคุณสอสองผมเนี่ย

มีความเสี่ยงมากเดี๋ยวไปขอเปิดดูก่อนนะ
ว่าช่างผมทำมีแบบทำอะไรเป็นเล็ก
นึกว่าจะเป็น glitter อะไรอย่างงี้ไม่ใช่